คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา

ที่ประกาศตามหานักร้องลูกทุ่งหญิงชื่อดัง
เรียมดาราน้อยวัยเจ็ดสิบปี
เจ้าของเพลงที่รักเรารักกันไม่ได้
โดยทราบข่าวจากคุณอาแสงสุรีอีกทีนะคะ
และไม่มีเงินพอเลี้ยงดูครอบครัว
จากนั้นทางคนรู้จักของคุณป้าเรียมค่ะ
ได้ติดต่อมายังบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าตอนนี้คุณป้าเรียมอาศัยอยู่ที่อำเภอเมืองสุราธานีจังหวัดสุราธานี
ทางเราก็เลยแจ้งไปยังพี่ท็อปและพี่ไทย
ซึ่งพี่ไทยเองก็ได้รับปากผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือคุณป้าเรียมอย่างเต็มที่ตามคลิปนี้ค่ะ ที่ออกอากาศไปปุ๊บ ที่เขาอยากจะ
เปลี่ยนหรือว่าอยากจะไปรักษาต้อเตอร์อะไรต่างๆที่เขามองไม่เห็น เราจะนำพี่เขามารักษาในกรุงเทพมหานคร โดยที่พี่เขาไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ซึ่งทางไทยรัฐทีวีนะคะก็ส่งผู้สื่อข่าวไปลงพื้นที่ไปติดตาม

เจ้าตัวเปิดใจเล่าน้ำตาคลอนะคะว่า
เห็นคลิปวิดีโอแล้วตื้นตันใจ

ยังนึกถึงและอยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
โดยป้าเรียมและครอบครัวอาศัยอยู่กับญาติ
ซึ่งก็เดินทางไปไปมามานะคะ
ระหว่างกรุงเทพกับสุราธานี
เพราะรับงานร้องเพลงนั่นเอง
แต่พอเจอสถานการณ์โควิดเข้าไป

รายได้ก็หดก็หายลงไป
ด้านปัญหาดวงตาคุณป้าเรียมได้ผ่าตัดดวงตาข้างซ้ายมาแล้วสามครั้งนะคะ
ในเรื่องของต้อกระจกตา
ซึ่งปัจจุบันมองค่อนข้างที่จะเลือนลางมาก
และเตรียมผ่าตัดรักษาด้านขวาอีก
แต่เจ้าตัวขอเลื่อนเวลาออกไปก่อนนะคะ
เนื่องจากว่าตาด้านซ้ายก็ยังมองไม่ชัด
รวมถึงก็มีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณทางคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ แล้วก็ทางไทยรัฐทีวีด้วย โดยเฉพาะทางบันเทิงไทยรัฐ ดีใจมากๆเลยนะคะ ขอกราบขอบคุณอย่างสูง ตอนนี้คุณหมอก็สั่งให้ผ่าตัดตาขวาอีกข้างแล้ว แต่ว่าตาซ้ายมันยังไม่ค่อยเข้าที่อะค่ะคือกลัวว่าถ้าเกิดผ่าข้างขวาอีกข้างเนี่ยกลัวจะมองไม่เห็น
และอัปเดตล่าสุดค่ะคุณผู้ชม

ยินดีจะช่วยเหลือคุณป้าเรียมอย่างแน่นอน
อยากให้คุณป้าเรียมมีบั้นปลายชีวิตที่มีความสุขค่ะ ตอนนี้เรายังมีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ที่พอที่จะช่วยพี่เขาได้นะครับอย่างน้อยในบั้นปลายชีวิตขอให้พี่เขามีความสุขเราพร้อมครับพี่เตรียมตัวไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปหา
โอ้ยินดีกับคุณป้าเรียมด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าสองฮีโร่กู้ภัยใจพระ
ทำอะไรเพื่อสังคมมามากมายเลยจริงนะ
ขอให้ทั้งสองคนสู้ต่อไปนะคะ